ข่าวนี้แล้ว แม่ค้าไปกู้เงินน่ะพี่ อะไร
จะเอาตังค์ที่ไหนมาผ่อนจ่าย ทำไมอะ
ดอกเบี้ยมันทบต้นทบดอกทบดอกทบต้นทบต้นทบดอก
วันหนึ่งต้องจ่ายเป็นแสน เฮ้ย

แล้วเอาอย่างนี้ก่อนจะกู้เท่าไหร่กู้กี่แอปก่อน
สิบแปดแอปพี่เบิร์ตเออ
ถ้าพูดว่ากู้กี่แอปนี่น่าจะท่วม
นี่แหละแม่ค้าอายุยี่สิบหกปีคนนี้ค่ะ
เธออยู่ที่ นครพนม
เล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกเลยนะนะ

หนูอยากลองกู้เงินผ่านแอปไลน์ที่เขาโฆษณาชวนเชื่อ
คือมันเป็นแอปพลิเคชันในไลน์แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมีแบบว่า

ทีนี้คุณผู้ชมไม่คิดไงว่าจะได้ตังค์จริงเออคิดอย่างนั้น
แต่ทีนี้พอพอได้เงินมาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าขอกู้เงินรอบแรก
แล้วก็จ่ายคืนไปแล้วนะชำระคืนเรียบร้อยแล้ว
ปรากฏวงเงินมันเพิ่มเฮ้ยน่าสนใจแล้ว
ทักแชทผ่านทางไลน์มาเหมือนกับว่าเสนอโปรอะ
ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นนี้จะสนใจใช้เงินไหม
เนี่ยมีเงินสดพร้อมโอนให้เลยนะ
ชวนกู้ยืมแล้วไลน์นั้นจริงเป็นไลน์อวตารมันไม่มีตัวตนหรอก
แต่เธอตกเป็นเหยื่อไงกู้เงินผ่านไลน์รวมไปทั้งหมดสิบแปดแอป
มารู้ทีหลังนี่แหละในทุนคนเดียวกันหมดเลยทำงานเป็นทีม
แล้วตอนนี้ทุกข์ใจมากเลยนะทบต้นทบดอกอะ หนี้ที่มีเนี่ยโอ้โหมันพอกมากเลยค่ะ
รวมค่าปรับอีกคิดดูสิ ทั้งหมดอะสองล้านหกแสนบาท แล้วต้อง จ่ายรวมดอกเบี้ยแล้ววัน อื้อ ฮือ
วันหนึ่งแสนห้า ได้เงินจริงเท่าไหร่อะได้เงินจริงๆมาประมาณแปดเก้าแสน โอ้โห
แต่ดูสิดอกที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายพอจ่ายไม่ไหวนี่โดนขู่ทุกวันเลยนะ
โทรขู่ก็มีโพสต์ประจานในโซเชียลก็มีเนี่ยยอดเงินของเมื่อวานนี่เสียค่าปรับเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่
บอกด้วยนะว่าตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วอยากให้ตำรวจมาดูแลมาปราบปรามขบวนการ
เงินกู้ออนไลน์อย่างจริงจังหน่อย อยากสะท้อนปัญหานี้ผ่านสื่อมวลชนเตือนภัยสังคม
ไม่อยากให้มีใครตกเป็นเหยื่อแบบนี้ แล้วนี่พอมีการจัดตั้งรัฐบาลแล้ว เธอก็บอกว่าอยากให้รัฐบาลก็มาแก้ไขปัญหานี้ด้วยนะคะครับ
เนี่ยโอ้โหต้องการจะปิดยอดทั้งหมด
ตำรวจไซเบอร์ด้วย ตำรวจปอทช่วยปราบปรามหน่อย ตอนนี้ ปัญหาใหญ่อืม ใช่ ครับ